เป็นช่วงของวันหยุดที่จะมาเติมเต็มความทันสมัยให้กับคุณ
วันนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของนักข่าว
เพราะต้องย้ำกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้เป็นวันนักข่าว
ปัจจุบันนักข่าวก็ต้องมีการปรับตัวนะครับ
ในการนำเสนอข่าวให้ทันยุคทันสมัยและก็ทันเทคโนโลยีด้วย
แล้วก็ตอนนี้นะครับมีการรายงานข่าวผ่านโลกออนไลน์เพิ่มมากขึ้น
ดังนั้นนักข่าวทั่วโลกเขาก็จับกระแสตรงนี้
เพื่อรายงานข่าวได้อย่างรวดเร็วแล้วก็เข้าถึงประชาชนได้จำนวนเยอะเลยนะครับ
เอาล่ะเขารายงานข่าวกันอย่างไรใช้วิธีการอย่างไร

ติดตามได้จากคุณ ติดตามได้จากรายงานของทีมข่าวของเรานะฮะ
จะเห็นได้ว่าปกตินั้นทางรายการจะมีการออกอากาศ
ในช่วงเจาะข่าวเด่นของคุณสรยุทธ์ค่ะ
แต่ว่าวันนี้นะคะมีการปรับผังรายการเป็นพิเศษค่ะ
โดยไม่มีการออกอากาศนะคะของรายการคุณสรยุทธ์แต่อย่างใดค่ะ
อันนี้ก็คือจอด้านซ้ายสุดนะคะ จะเป็นจอของทางสถานีโทรทัศน์ช่อง สาม ค่ะ
ซึ่งเราเห็นว่าจะเห็นได้ว่าเป็น ตอนนี้ยังไม่มีเนื้อหาของทางคุณสรยุทธ์ออกอากาศค่ะ

มีการแจ้งมาว่าวันนี้จะมีการระงับรายการของคุณสรยุทธ์เบื้องต้นหนึ่งวันค่ะ
บรรยากาศการรายงานสดจากอาคารมาลีนนท์ช่อง สาม
เพื่อการนำเสนอข่าวแบบทันท่วงทีค่ะ
ก็ทำให้เธอสามารถนำอุปกรณ์เหล่านี้ไปรายงานข่าวได้อย่างสะดวกค่ะ Facebook Live เนี่ย
สามารถที่จะถ่ายทอดสดได้ ณตอนที่เกิดเหตุหรือว่าคนเหล่านั้นเนี่ยมาแถลงข่าว หรือว่าเกิดเหตุสถานการณ์ร้อนๆเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ไลฟ์ได้ตลอด
แต่ว่าการรายงานผ่านหน้าจอทีวี
บางช่วงมันอาจจะต้องเข้าช่วงต้นชั่วโมงหรือว่าช่วงข่าวสำคัญ
ยกเว้นกรณีที่เป็นปรับผังรายการ
มันก็สามารถแทรกรายการด่วนๆเข้ามาได้เลย
ส่วนการใช้งานนั้นเพียงแค่เข้าไปที่ช่องเขียนข้อความ
ก็จะพบกับไอคอนสำหรับถ่ายทอดสดข้างไอคอนของเช็คอินค่ะ

จากนั้นตั้งชื่อเรื่องที่จะถ่ายทอดสด
พร้อมเลือกความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้ที่จะเห็นวิดีโอของเรา
จากนั้นก็เริ่มถ่ายทอดสดได้เลยค่ะ
โดยจำกัดเวลาถ่ายทอดสดเพียงแค่ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้น
โดยผู้ที่รับชมสามารถส่งข้อความได้แบบเรียลไทม์

ก็จะบันทึกวิดีโอไว้สำหรับดูย้อนหลังพร้อมกับจำนวนผู้รับชมค่ะ
ซึ่งมีหลายสำนักข่าวทั้งของไทยแล้วก็ต่างประเทศ
ที่เริ่มนำบริการนี้ไปใช้งาน
ที่ถือว่าเป็นช่องทางฮอตฮิตของหลายสำนักข่าว
ก็ยังหยิบบริการนี้มาใช้ไม่เว้นแม้แต่สำนักข่าวของไทย

ที่ไม่สะดวกดูรายการผ่านทางจอโทรทัศน์ค่ะ
สภาพการจราจรบนถนนวิภาวดีรังสิต
ในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกานะคะ
ในส่วนของขาออกกรุงเทพมหานครค่ะ

ซึ่งเป็นบริการถ่ายทอดสดผ่านทางสมาร์ทโฟน
ให้กับผู้ชมทั่วโลกได้รับชมกันแบบสดๆค่ะ
แล้วก็มีสำนักข่าวหลากหลายประเทศค่ะ
ที่หยิบนำบริการนี้ไปใช้งานค่ะ
ที่ถูกทวิตเตอร์ซื้อกิจการไปด้วยมูลค่า สามพัน ล้านบาท
สามารถให้ผู้ใช้ถ่ายทอดสดให้กับผู้ชมทั่วโลกได้รับชมพร้อมกันแบบสดๆ
และผู้ชมจะกดหัวใจเป็นการชื่นชอบวิดีโอของผู้ที่ถ่ายทอดสด
เมื่อถ่ายทอดสดเสร็จ วิดีโอนี้ก็จะถูกเก็บไว้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
นอกจากนี้ผู้ใช้งานยังสามารถเลือกดูวิดีโอแบบสดๆได้จากทุกแห่งจากทั่วโลกค่ะ
ด้านนักวิชาการด้านสื่อมองว่าเทรนด์ของการใช้งานบริการรายงานสดผ่านทางออนไลน์
ถือว่าทำให้ผู้บริโภคมีทางเลือกในการรับข่าวสารที่ไวขึ้นและ
ก็คือมีการถ่ายทอดสดผ่านสื่อสังคมออนไลน์ในแพลตฟอร์มต่างๆมากขึ้น
โดยที่ต้นทุนก็ไม่ได้มากเหมือนกับเมื่อก่อนเมื่อก่อน
อาจจะต้องเอารถ โอ บี ออกมาเป็นรถคันใหญ่ลงทุนเชิญมงคลเยอะนะครับ
เดี๋ยวนี้เนี่ยนักข่าวคนเดียวกับกล้องโทรศัพท์มือถือเองเนี่ย
ก็สามารถถ่ายทอดสดในที่ต่างๆได้
อันนี้คือความรวดเร็วที่เกิดขึ้น

สามารถเสพรับข้อมูลข่าวสารได้ ทันทีทันใด

ก่อนที่จะใช้บริการถ่ายทอดสดผ่านทางออนไลน์นั้น
ควรมีการบอกกล่าวหรือขออนุญาตกับผู้จัดงาน
เพื่อเป็นการเคารพในสิทธิของผู้อื่น
และให้การรายงานข่าวของเรานั้นเป็นไปอย่างราบรื่นค่ะ

กับคุณเป็นประจำแบบนี้กับรายงานดีนะครับ